มาดูประธานรัฐสภาบ้างท่านชี้แจงสาเหตุที่สั่งงดนะครับ
การโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่สามก็คือต้องรอสารรัฐธรรมนูลก่อน
ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องนะครับจากผู้ตรวจการแผ่นดินคุณผู้ชม
ในวันมุธมัธนอมธานะครับประธานรัฐสภาครับท่านชี้แจง
กรณีการเลื่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีจาก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
จากผู้ตรวจการแผ่นดินส่งคำร้องไปที่สารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้พิจารณามติของรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
ซึ่งตัวท่านเองบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะเมื่อมีข้อสงสัย
ก็ต้องส่งเรื่องให้องค์กรสูงสุดพิจารณา
เพื่อใช้เป็นแนวทางแนวปฏิบัติอย่างยั่งยืน
คือหากไม่เลื่อนการประชุมออกไปแล้วปรากฏว่าสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมา
ว่ามติของรัฐสภา สิบเก้า กรกฎาคมมันไม่ถูกต้องเนี่ย
จะส่งผลกระทบต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีครับ
ต้องย้อนกระบวนการกันใหม่ทำให้เสียเวลาด้วย
และส่งผลเสียต่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยฟังเสียงอาจารย์วันนอร์ครับ ชื่อวุฒิสมาชิกที่รับรองสี่ท่านออกไปคงเหลือ ท่านต่อไปนะครับ เดิมผมบอกว่าจะให้ ฝ่าย นายกรัฐมนตรีเพราะถ้าเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว ศาลชี้เห็นว่าวิธีการเลือกไม่ถูกต้อง เราต้องย้อนไปซึ่งจะไม่เกิด ความเสียหายเฉพาะเรื่อง
ลา ก็จะเกิด ขึ้นความเสียหายกับ คนที่เราเลือก ไปด้วยกับนายกรัฐมนตรีด้วยกระบวนการ ต่อไปด้วยเพราะฉะนั้น ต้องรอครับต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ อาจารย์ประนอมอธิบายต่อบอกว่ามีสองแนวทางที่มันจะเกิดขึ้น
หากศาลไม่รับคำร้องอสภาก็ดำเนินการกันต่อ
แต่หากสารรับคำร้องก็ต้องชะลอไปก่อนนะครับ

หรือว่าปัจจัยทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งหากสารรัฐธรรมนูญนะครับไม่รับคำร้อง
ก็จะประชุมทันทีเลยเพราะไม่อยากให้เสียเวลาเหมือนกัน
นักข่าวถามว่าการยึดคำสั่งสารรัฐธรรมนูล
เป็นการแทรกแซงอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติหรือเปล่านะครับ
ประธานรัฐสภาระบุว่าก็เป็นไปตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูล
อะไรที่ทำแล้วไม่ขัดต่อรัฐธรรมนุนก็ทำกันต่อไป
คุณผู้ชมครับเที่ยงเที่ยงได้
สำนักงานสารรัฐธรรมนูญนะครับเผยแพร่เอกสารนะครับ
บอกว่าวันนี้มีการประชุมสองเรื่องนะครับ
ผมรวดรัดตัดความเลยแล้วกันนะไม่มี
ยังไม่มีเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการทางธุรการ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมสารรัฐธรรมนูญนะครับ
จะประชุมประจำสัปดาห์ทุกวันพุธใช่ไหม
ค่ะ นะครับแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ
วันพุธนะครับเป็นวันหยุดราชการอยู่นะครับ
แล้วล่าสุดของล่าสุดคุณผู้ชมครับล่าสุดของล่าสุดนะครับ
แหล่งข่าว แหล่งข่าวนะครับจากศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ
บอกว่า วันที่สามสิงหาคม เก้านาฬิกาสามสิบนาที
คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลได้นัดประชุมเพื่อพิจารณา
ว่าจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้วินิจฉัยหรือไม่

คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานต่อบอกว่า
ผลการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลเบื้องต้นน่าจะมีสามแนวทาง
คือหนึ่งสารรัฐธรรมนูลไม่รับคำร้อง
สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องแต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายก
สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายก
รัฐมนตรีออกไว้ก่อนย้ำสามข้อนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ
แต่ล่าสุดผมสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเปิดมาสามสิงหาคม
สารรัฐธรรมนูลจะพิจารณาเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ